พาคุณผู้ชมไปที่นครศรีธรรมราชกันหน่อย
อันนี้เป็นเตือนภัยแล้วกันนะคะสำหรับเกษตรกร

เราเคยเห็นข่าวแบบนี้นำเสนอหลายครั้งแล้ว
สำหรับเครื่องบีบอ้อยเครื่องตัดต่างนานา
ที่เวลาเราบีบน้ำมะนาวน้ำอ้อยแบบนั้นแล้ว

นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเป็นผู้หญิงค่ะ
เป็นแม่ค้าคือที่บ้านเนี่ยทำอาชีพขายน้ำอ้อยแหละ

ปรากฏว่าพลาดนะคะมือเข้าไปติด
ขณะปิดเครื่องแล้วเห็นญาติเห็น

เพราะว่าเครื่องดูดนิ้วมือเข้าไปแล้ว

ค่ะ นครศรีธรรมราช
เจ้าหน้าที่อาสามูลนิธิใต้เต็กตึงนครศรีธรรมราช

ออกมาจากมือข้างซ้ายของนางติมสิริวัลวัยห้าสิบเก้าปีค่ะ

อยู่ภายในบ้านเลขที่ สามสิบหกทับหนึ่ง
ซอยศรีธรรมโศกหกตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงก็สามารถนำมือออกมาได้
แต่ว่าสภาพนิ้วมือสี่นิ้วนอกเหนือจากนิ้วโป้งเนี่ยนะคะถูกบีบจนแหลกค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งประถมพยาบาล
ก่อนที่จะนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
ตำรวจตรวจสอบในที่เกิดเหตุก็มีเครื่องบีบน้ำอ้อยเครื่องนี้ตั้งอยู่บนพื้น
แล้วก็มีผลมะนาวสดหนึ่งถุงกับกระมังรองรับน้ำมะนาวที่พื้นค่ะ
สอบถามญาติญาติก็รู้ว่าครอบครัวของผู้บาดเจ็บนั้นมีอาชีพขายน้ำอ้อย
ซึ่งขณะเกิดเหตุนางติมนำผลมะนาวมาบีบกับเครื่องบีบน้ำอ้อย
แต่ว่าเครื่องเนี่ยดึงปลายนิ้วเธอเข้าไป
เห็นแบบนั้นรีบวิ่งไปปิดเครื่องแล้วแต่ก็ไม่ทันค่ะ
เครื่องดึงนิ้วเข้าไปแล้วถึงสี่นิ้วก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้ล่ะค่ะ